ไปดูโชเฟอร์แท็กซี่อายุเจ็ดสิบสี่นะฮะโอ้อายุท่านมากแล้วล่ะ
ท่านเสียชีวิตอยู่ในเบาะเบาะของคนขับรถแท็กซี่นั่นแหละ
นี่ตรงนี้ที่เราต้องเบลอไว้เนี่ยนะครับ
ไปจอดอยู่ในวัดที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตอนนี้เขาคาดว่าสงสัยท่านนี้จะมีโรคประจำตัวหรือเปล่า นะครับ
คนเสียชีวิตอยู่ในรถแท็กซี่จอดอยู่ที่ลานจอดรถของวัด พระยาปราบปัญจขามิตรนะครับ
ทะเบียนหนึ่งขอไข่มมสามศูนย์หนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานครจอดอยู่ใต้ต้นไม้
ที่เบาะคนขับมีผู้ชายเสียชีวิตอยู่นั่งเนี่ยครับนั่งเสียชีวิตอยู่แบบนี้
แล้วเอียงไปทางด้านซ้ายรถดับเครื่องนะแต่ประตูไม่ได้ล็อกนะครับ
จากสภาพศพเบื้องต้นนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เบาะข้างซ้ายเห็นถุงอาหารวางอยู่
ที่คอนโซลล่ะที่คอนโซลหน้ารถมีแผงยาหนึ่งแผง
ทราบชื่อต่อมาคือนายยันยงอ้นเอี่ยมเขาอายุเจ็ดสิบสี่ปีครับ
นี่ฮะยาที่ผมบอกยาอะไรก็ไม่รู้แผงหนึ่งวางอยู่
ตำรวจตรวจค้นทรัพย์สินและเอกสารของผู้ตาย
พบว่ามีบัตรประจำตัวผู้ป่วยบัตรประจำตัวประชาชน
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนาฬิกาหนึ่งเรือนและเงินสดอีกสักเกือบพันได้
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เก็บทรัพย์สินของผู้ตายครับ
จากนั้นชุดสืบชุดสืบสืบหาญาตินะครับเพื่อจะแจ้งให้ญาติทราบ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตตำรวจมอบให้มูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับ
นำศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เบื้องต้นคาดว่าผู้ตายน่าจะมีโรคประจำตัวนะครับเพราะว่าพบยารักษาโรคอยู่ในรถนั่นแหละครับ